คุณผู้ชมครับกรณีที่ลูกชายของคุณบูบู
ซึ่งเกิดจากอดีตภรรยานะครับมาร้องเรียน
แล้วก็อยากจะพบกับหน้าพ่ออยากจะคุยกับพ่อ

รวมทั้งอยากจะบอกพ่อด้วยว่าถ้าหากว่าพ่อพอจะช่วยอะไรได้บ้าง
เพราะว่าที่บ้านตอนนี้ขัดสนเรื่องของการเงิน
อยากจะมีโอกาสได้รับการศึกษาต่อ
หลังจากที่มีข่าวนี้เผยแพร่ออกไปนะครับ
ล่าสุดเนี่ยอดีตภรรยาของคุณบูบูก็ดีใจครับ
หลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังอย่างแหม่มโพธิ์ดำ
เขาบอกแล้วนะครับว่าถ้าเรื่องเงินทองขัดสน
Facebook Fanpage แหม่มโพดำจะเป็นหนึ่งในช่องทาง
ที่จะช่วยระดมทุนหาเงินแต่ไม่ได้ขอบริจาคนะครับ
จะทำของไปขายและสนับสนุนทุนการศึกษา
กรณีที่แอดมินเพจแหม่มโพดำโพสต์ข้อความของน้องก๊อต
บอกว่าน้องก๊อตต้องการจะพบหน้าพ่อ
ก็คือนายกำทรโพน้ำคำหรือว่าคุณบูบู
สามีของนักแสดงตลกหญิงชื่อดัง
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือไม่สามารถติดต่อคุณบูบูได้นะครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับข้อความดังกล่าวถูกนำไปแชร์ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
พอเกิดประเด็นนี้พูดถึงกันสนั่นโลกโซเชียลครับ
แอดมินเพจได้มีการทำพวงกุญแจ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน
โดยทำขายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท
พร้อมให้ลูกเพจเนี่ยประมูลเสื้อฮูตอีก สอง ตัว

น่าจะมีรายได้ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท
และเงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยเหลือครอบครัวน้องก๊อต
เป็นทุนในการเปิดร้านขายขนมปังปิ้ง
โดยจะเปิดประมูลในวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนนี้ช่วง สองทุ่ม
หลังจากมีการโพสต์ข้อความก็มีคนมาแสดงความต้องการ

พร้อมถามถึงตำแหน่งที่ตั้งร้านขายขนมปัง
ถ้าหากว่าเปิดแล้วจะไปช่วยอุดหนุนกันจำนวนมากทีเดียว
ด้านนางชนิษฐาสุวีรานุวัฒน์
เป็นอดีตภรรยาคุณบูบูก็เปิดเผยกับทีมสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
เพื่อเตรียมจะโอนเงินที่ได้จากการประมูลพวงกุญแจแล้วก็เสื้อ
ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อจะให้น้องก๊อตนำไปเป็นทุนเปิดร้านขายขนมปังปิ้ง
ตอนนี้น้องก๊อตอยู่กับน้าชายที่กรุงเทพ
เพื่อสมัครเรียนกศนแล้วก็เตรียมจะเปิดร้านขายขนมปังปิ้ง
คือชื่อร้านมีรอไว้แล้วนะครับ ชื่อว่าปังไม่เล็ก อยู่แถวๆ
ย่านลาดพร้าวนี้ครับคาดว่าจะเปิดขายได้ในเดือนนี้ ส่วนความ
หวังที่จะได้พบหน้าพ่อนั้นน้องก๊อตบอกว่าในเมื่อใช้เวลารอ
มาตั้งนานแล้ว ถ้าจะต้องรอต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ก็รอได้ และ
ที่ไม่ได้พบพ่ออาจจะเพราะว่าพ่ออาจจะงานยุ่งหรืออาจ
นางชนิษฐายังบอกด้วยนะครับว่าซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจมาก
ที่ทุกคนมีความหวังดีอยากจะช่วยเหลือเรื่องต่าง
ก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามความหวังดีของทุกๆคนนะครับ